จ้องของคุณสืบสกุลดูไปแล้วข่าวงูใช่ไหมคะ
จ้องข่าวของดิฉันต่อค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นตัวจริงหรือตุ๊กตาดูค่ะ
นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว
ขบวนการเหมียว ใช่ค่ะ
แหมมีแบบว่าแต่งองค์ทรงเครื่องผูกคอส้มแบบนี้ใช่ไหม
นี่แมวจริงนี่นะนี่แหละค่ะ
แล้วดูสายตาที่เขามองคุณพ่อสิ
เหมือนเป็นผู้ร่วมเดินทาง
เราต้องร่วมเดินทางเผชิญชะตากรรมต่างไปด้วยกัน

นี่อยู่แถวสถานีรถไฟสามเศษนะคะ
แล้วชาวเน็ตโดยเฉพาะธาตุแมว
ก็ชื่นชมคอมเมนต์ความน่ารักน่าเอ็นดู
บางคนบอกว่าดูแล้วแบบดูอบอุ่นจังเลย
นี่มีคนตามไปแล้วก็ไปตามหาไง

แล้วก็คุณลุงก็รักแมวเท่าชีวิตนะ
นี่แหละเป็นความสุขของธาตุแมว

ใช่ค่ะ ไปไหนไปด้วยกันนะครับ